ครับเรื่องของการพักผ่อนในวงการกีฬาเนี่ย

เฉพาะทุกปีทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าไปที่บุรีรำ
กลายเป็นสงกรานที่ยิ่งใหญ่อันดับต้นของประเทศไปแล้ว

เขายังมีกฎเหล็กสำหรับการเล่นสงกรานด้วยนะ
ซึ่งคุณเนวินชิดชอบนี่แหละเขาก็ออกกฎเหล็กขึ้นมานะคะ

จัดงานเทศกาลสงกรานวันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ ปีนี้
มาในชื่องานชื่อว่าช้างบุรีรำสงกรานเพื่อกู

ไม่ได้พูดหยาบนะแต่เป็นชื่องานเขาจริง
คือเขาก็เน้นนะครับว่าเขาจะมีกฎออกมาสองส่วนด้วยกันนะครับ
บทลงโทษเนี่ยก็คือที่คุณเนวินยืนอยู่ในภาพเนี่ย
กติกานี้มันเป็นปีที่สองแล้วหลังจากที่กระแสดี
ก็คือชื่อชื่อว่านักเลงตกน้ำ
ทีนี้กติกาเขาไม่ได้ใช้คำว่ากติกาด้วยนะ
เขามีใช้คำอีกคำนึงที่คุยกันใช้คำว่ากติกู
ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของตัวเอง
ถ้าใครจะเข้ามาในงานของเขาเนี่ยขอให้ปฏิบัติตามนะครับ
เรื่องของกติกาแรกถ้าใครทำผิด
นักเลงตกน้ำเนี่ยภาพจากปีที่ผ่านมาเนี่ยครับสามลูกห้าบาท
ใครที่ทะเลาะวิวาสโดยเฉพาะเวทีตรงนี้เนี่ย
เน้นไปที่เรื่องของเมาแล้วชอบไปลวนลามผู้หญิงอะ
ใช่ไม่เคารพ กติกา ไปลวนลาม จะต้อง ถูกจับมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็โดนนั่งแล้วก็เป็นสาวน้อยตกน้ำนั่นแหละ

ผมว่าน่าจะมีน่าจะมีอาการปอดบวมเหมือนกันนะทั้งคืนอะ
ส่วนอีกหนึ่งกติกาสำหรับผู้ก่อเหตุทะเลาะวิวาท
จะให้ขึ้นเวทีมวยนี่คือภาพจากปีที่แล้วนะ

โดยมีธีมมาในปีนี้ว่าส่างเมาเอาบุญ
เพราะว่าคนที่จะขึ้นเวทีมวยนี้

ต้องเสียเงินค่าขึ้นเวที หนึ่งหมื่น บาท
และถ้าเกิดว่าขึ้นไปบนเวทีแล้วไม่ยอมชก

คือสั่งเมาแน่แล้วเงินที่จ่ายมาเนี่ย
ก็จะเอาไปสมทบทุนให้กับสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำด้วย
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่คุณเนบินพูดไว้นะครับ
กติกาเกี่ยวกับเรื่องของงานสงการที่บุรีรำครับ
นี่ส่วนเวทีนี้สำหรับพวกเมาสะงอสะแงะ
เมาลวนลามเมาไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
ก็นักเลงตกน้ำนะครับ
สำหรับพวกที่เก่งเกินกว่าสะง้อสะแงะ
แล้วไปมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันก็ต้องทำตามกฎกติกานะครับ
จับขึ้นเวทีมวยแล้วก็ปรับคนละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็มึงเก่งกันนักมึงก็ชกกันบนเวที

แต่ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ชกก็ปรับคนละสองหมื่นทั้งคู่
เงินค่าปรับทั้งหมดเงินรายได้ทั้งหมด
สมทบกองทุนลอกตา ให้กับสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ขอให้มาเที่ยวด้วยความสนุกขอให้มีความสุขนะครับ

อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับมาหาความสุขด้วยกัน นะครับ
แล้วก็ใครที่มีปัญหาต้องทำตามกติกาครับ ต้องสนุกด้วยกัน ดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าอย่าเมาสะเงาะสะแงะนะ อ่าก็คือไปอะก็ต้องรู้ limit นะครับเขาเขาให้ฟรีทุกอย่างในงาน อะคุณก็ต้องเคารพกติกาที่เขาตั้งไว้ด้วยครับ ค่ะ